คุณผู้ชมไปดูข่าวแรกกันหน่อยนะคะเชื่อว่าหลายคนก็ติดตามกันอยู่
สำหรับกรณีที่มีคนไปพบศพผู้หญิงถูกมัดมือมัดเท้า
แล้วก็เปลือยกายเสียชีวิตถูกรัดคออยู่ในห้องพักนะคะ
หลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ทำให้ได้ตัวของคนร้ายแล้วล่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งตามคำให้การของแม่บ้าน ค่ะ
แล้วก็เห็นหน้าค่าตาในกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยว่าเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปในห้องนี้
ก่อนที่แม่บ้านจะมาพบผู้หญิงกลายเป็นศพอยู่ในห้องนะคะ
เข้าไปใส่เสื้อตัวหนึ่งออกมาใส่เสื้ออีกตัวหนึ่ง
กระเป๋าก็ดูใหญ่ขึ้นด้วยล่าสุดเนี่ยตำรวจออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่นางสาวเพ็ญพิมลบุญช่วยเหลือหรือว่าเปิ้ลค่ะถูกคนร้ายฆ่าเสียชีวิตอยู่ในห้องพักซอยรังสิต
นครนายกยี่สิบศพเนี่ยอยู่ปลายเตียงติดกับประตูเลย
มีเสื้อผ้าคลุมร่างเอาไว้แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง
เปลือยเปล่านะคะขึ้นอืดถูกมัดมือมัดเท้าด้วยสายไฟ
ภายในห้องเนี่ยมีข้าวของถูกลื้อค้นกระจายเต็มห้องนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้ทรัพย์สินของผู้ตายบางอย่างหายไปด้วยทั้งโทรศัพท์มือถือเงินจำนวนนึง
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตก็คือขาดอากาศหายใจจากการถูกอุดกั้นบริเวณปากและจมูก
ทำกราฟิกให้ดูคุณผู้ชมเท้าถูกมัดด้วยสายไฟมือถูกมัดด้วยสายไฟ
ส่วนคอเนี่ยมีผ้าพาดอยู่เขาบอกว่าเป็นเรสสีแดงที่รัดเอาไว้แน่นนะคะ
นายเถลิงศักดิ์สุวารีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่านางสาวเพ็ญพิมล
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาล่าสุดก็คือถูกสารจังหวัดธนบุรี
ธัญบุรีขออภัยค่ะออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ลักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืน
ซึ่งจากแนวทางการสืบสวนเนี่ยตำรวจเชื่อว่า
ผู้ต้องหากับผู้เสียชีวิตน่าจะรู้จักกันมาก่อน
และน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ
เพราะว่าตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาแล้วปรากฏว่า
เคยถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาด้วย
พอไปดูกล้องวงจรปิดของเจ้าหน้าที่นะคะ
คุณผู้ชมดูหน้านี้ไว้นะนี่คือหน้าผู้ต้องหา
แล้วไปดูว่าตรงกับหน้าในกล้องวงจรปิดไหม
มีผู้ชายที่คาดว่าก็คือนายเถลิงศักดิ์คนนี้เนี่ยแหละค่ะ
เดินไปที่ห้องพักของนางสาวเพ็ญพิมลเป็นคนสุดท้ายตอนห้าทุ่มสามสิบห้านาที
คืนวันที่สามกันยายน
เดินก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ข้างในใส่เสื้อยืด
ข้างนอกเป็นเสื้อคลุมสีแดงใส่กางเกงขายาวแล้วก็สะพายกระเป๋า
ดลิฟต์ขึ้นไปเนี่ยค่ะเดินเล่นโทรศัพท์เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะ
เห็นหน้าชัดเจนตามภาพในกล้องวงจรปิด
ถูกต้องแล้วก็เข้าไปในห้องเป็นคนสุดท้าย
และขาออกค่ะกลับไปโดยใช้บันไดหนีไฟ
เข้าไปเนี่ยห้าทุ่มสามสิบห้าออกมาเนี่ยตีสามสิบเอ็ดนาที
ที่เราวงสีแดงไว้ให้คุณผู้ชม
ลักษณะดูเมาเมาตอนเข้ามา เดินเข้าประตูหน้า
แต่ตอนกลับเนี่ยออกด้านข้างหอแล้วก็แต่งกายเปลี่ยนไปด้วย

คือไม่ได้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีแดงเหมือนเมื่อสักครู่แล้ว
เป็นเหมือนเสื้อเชิดสวมทับแล้วก็เนี่ยหันซ้ายหันขวา
กระเป๋าที่ตอนแรกเป็นสะพายข้างก็ต้องมาเอามาพาดบ่าแทน
แล้วมันใหญ่ขึ้น ดูดูแปลกดูเป๋
เซไปก็เซมานะคะก็สอดคล้องกับคำให้การของแม่บ้านเลยว่า
มีผู้ชายมาหาผู้ตายแล้วก็บอกว่าจะขึ้นไปหาเพื่อนที่ห้องพัก
ก็เลยเปิดประตูให้หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ
ก็เห็นผู้ชายคนนี้กลับลงมาเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มีคนมาพบศพ
ค่ะนอกจากนี้นะคะมีหลักฐานค่ะว่านายเถลิงศักดิ์เนี่ย
โอนเงินให้กับผู้ตายหนึ่งพันบาทนะคะรวมถึงมีแชทข้อความเนี่ยค่ะ
ทางเฟซบุ๊กตำรวจก็เลยมั่นใจว่านายเถลิงศักดิ์คนนี้
เป็นคนลงมือก่อเหตุแน่นอนเพราะว่าทิ้งหลักฐานเอาไว้หลายอย่าง
กล้องวงจรปิดหน้าก็ชัดมีข้อความคุยกันเป็นคนสุดท้ายด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากห้องข้างด้วยค่ะว่าเขาได้ยินเสียง
ที่ห้องของผู้ตายได้ยินเสียงร้องดังมากนะคะ
แล้วก็มีเสียงทุบฝาผนังห้องเสียงร้องเหมือนกลัวอะไรสักอย่างอะ
เสียงร้องคร่ำครวนเลยตอนแรกก็คิดว่าแค่คนตีกัน
คิดว่าก็เสียงทุบประตูก็คงทะเลาะกันอะไรแบบนี้
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงผู้ชายเลยนะคะ
ข้างห้องบอกว่าได้ยินแต่เสียงผู้หญิงร้องแล้วเสียงมันก็เงียบไป
ตอนเช้าก็เลยลองเดินผ่านไปดูหน้าห้องเห็นว่าในห้องเปิดไฟ
เพื่อนห้องก็เลยคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกก็คงทะเลาะกัน
แล้วก็คงจะทะเลาะกันเสร็จแล้ว สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องเนี่ยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ข้อมูลล่าสุดนะคะผู้ต้องหาเนี่ย
นายเถลิงศักดิ์ยังกบดานอยู่ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามตัวคาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้ล่ะค่ะ
นะคะ หลักฐานแน่นหนาขนาดนี้นะคะ
คิดว่าไม่นานหน้าก็ชัดเลย